คุณผู้หญิงคนนี้บอกว่าลมแทบจับค่ะคุณผู้ชม
เพราะอะไรอยู่ที่บ้านตัวเองแท้นะคะจู่ก็มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
เดินมาค่ะใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียวผู้ชายนึกออกไหมฮะใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียวค่ะ
แล้วมายืนจับอวัยวะเพศบอกว่าเอาล่ะคนเราเกิดมาไม่นานก็ตาย
หนุ่มสาวแก่ก็ต้องตายกันทั้งนั้นฉะนั้นเรามามีอะไรกันเถอะ
ชวนคุณผู้หญิงที่เป็นเจ้าของบ้านมีอะไรด้วยคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้ค่ะ
ภัยสังคมจริงคุณเห็นไหม โอ้โหเป็นเรานี่กลัวนะ อืม
แต่คุณผู้หญิงเจ้าของบ้านยังแบบไปยืนเจรจาโหใจดีสู้เสือมาก

นั่นสินี่เห็นไหมเปิดแง้มประตูแบบนี้ค่ะดีผู้ชายไม่ผลักเข้ามานะ
เออถ้าเกิดมาคงคืนนี่เป็นเรื่องอื่นไปนะคะไม่คือ เราอยากจะเตือนเอามาเตือนกันนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดที่บ้านหลังหนึ่ง หน้าบ้านเนี่ย เปิดเป็นร้านขายยางค่ะ
ตั้งอยู่ในตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดราชนะคะ
คุณผู้หญิงเนี่ยเธออยู่บ้านคนเดียวตอนนั้นเธอก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ
พร้อมกับไล่ผู้ชายคนนี้ออกมาแต่ว่าผู้ชายคนนี้ยังเพี้ยนค่ะเดินป้วนเปี้ยนอยู่ตรงนั้นน่ะบริเวณหน้าบ้านของเธอแล้วยังไปก่อกองไฟใกล้ๆบ้าน
จนเธอต้องรีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจแล้วก็โทรบอกคนในบ้านเนี่ยให้รีบมาช่วยเหลือนะคะ
ค่ะ มีคนบ้าเข้ามาในบ้านหนูอะมาขอจะทำไม่ดีกับหนูอะแล้วมาเผาไฟอยู่ตรงข้างบ้านหนูอะค่ะ
เธอก็เลยโทรแจ้งตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งของจังหวัดตราดให้มาควบคุมตัวผู้ชายคน
แล้วก็กับการที่ว่าเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้
จุดประสงค์ของเธอคือตั้งใจโพสต์เพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนภัยให้กับคนอื่น
ส่วนชาวเน็ตส่วนใหญ่ว่ายังไงบอกว่า
ผู้หญิงคนนี้ที่ถ่ายคลิปเนี่ยโชคดีมาก
ที่ไม่ถูกคนบ้าข่มขืนหรือทำร้ายร่างกาย
โดยเฉพาะตอนที่เธอไปคุยเห็นไหมคะ
แง้มประตูไปคุยแล้วถ่ายคลิปผู้ชายคนนี้ไว้
ดีนะมันไม่กระโจนเข้ามากระโดดล็อกตัวทำร้ายร่างกาย
เพราะฉะนั้นทางที่ดีวิธีแก้คือ
ถ้าเกิดเจอแบบนี้ควรที่จะล็อกประตูหน้าต่างให้แน่นหนา
แล้วรีบโทรแจ้งตำรวจน่าจะปลอดภัยมากกว่าค่ะก็จริง

แล้วเข้ามาบีบคอข่มขืนโอ้อันตรายมาก
จังหวะที่แบบ กระโจนเข้าไป